ที่อยู่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยามาจากนี้จะเป็นเรื่องของ
น้ำเหนือน้ำท่าน้ำหลากแล้วนะครับ ใช่
ที่จังหวัดชายนาฏเขื่อนเจ้าพระยายังคงระบายน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้ท้ายเขื่อนเนี่ยระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกนะครับ

ทำให้ชุมชนที่อยู่ท้ายเขื่อนนะครับตอนนี้ชาวบ้าน
คือบอกว่าไม่กั้นกระสอบทรายแล้ว
ไม่กั้นกระสอบทรายแล้วเพราะอะไรครับไปฟังครับ
เหมือนปีที่ผ่านๆมา ครั้งที่แล้วคือแบบการก็ ลักษณะแบบว่าไม่แบบไม่ป้องกันได้อย่างเงี้ยคือจะเสียเวลาไง เสียเวลา อืม
เปล่า เอาเวลานั้นไปขนของขึ้นบ้านดีกว่า
คุณผู้ชมครับนี่คือชุมชนวัดมะปราง
ที่ สัพพยาชัยนาธฮะ

ครับเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเพิ่มอัตราการระบายน้ำ
ตอนนี้เป็น สองพันสี่ร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาทีนะครับ
ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ท้ายเขื่อนเจ้าพระยา
เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องแล้วก็เร็ว
ในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงจากน้ำที่เคยท่วมในชุมชนนะครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
ท่วมประมาณหน้าแข้งนะครับ
ผ่านไปคืนเดียวนะครับน้ำท่วมสูงถึงหัวเข่า
หรือประมาณหกสิบเซนติเมตรแล้ว
ชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปีนี้น้ำขึ้นเร็วมาก
แค่ช่วงข้ามคืนน้ำเข้าบ้านจนเก็บเข้าของไม่ทัน
ประกอบกับมีฝนตกลงมาตลอดทั้งวันแบบนี้
ทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
คุณผู้ชมครับทุกปีที่ผ่านมาแต่ละบ้าน
เขาจะกั้นกระสอบทรายกันเพื่อป้องกันน้ำท่วม
แต่ปีนี้ชุมชนตกลงกันเองว่า
ตกลงกันว่าจะไม่มีการกั้นกระสอบทราย
ด้วยเหตุผลคือกั้นมาทุกปีก็ท่วมเหมือนเดิม
ฉะนั้นปีนี้ก็ท่วมให้เสมอภาคกัน
ท่วมไม่เสมอภาคกันไปท่วมแล้วก็ท่วมเหมือนกันหมด

หากชุมชนจะต้องเดือดร้อนก็เดือดร้อนไปด้วยกัน
คุณผู้ชมครับผมรายงานนิดนึงก็แล้วกัน
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยระบายน้ำ สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้ว

มันต้องไปดูด้วยว่าเขื่อนป่าศักดิ์
ถ้าเขื่อนป่าศักดิ์ระบายน้ำมา หนึ่งพัน ลูกบาทเมตรต่อวินาที
แล้วถ้าตรงนี้เพิ่มอีกเป็น

อันนี้จะไม่ดียาวมาที่กรุงเทพมหานครแล้วนะ
อันนี้เราต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไป

น้ำท่าน้ำเหนือมันหลงเหลืออยู่เท่าไหร่
แล้วมันจะลงมาที่เขื่อนเจ้าพระยาเท่าไหร่นะครับ